กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ครอบครัวของคุณเบิร์ตจากกรุงเทพมหานคร
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนครับคุณเบิร์ต

วันนี้ต้องมาตอบเองแล้วนะครับ
เลือกเรื่องให้ตรงกับคนในครอบครัว
ผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าเงินล้านกลับบ้านได้

ถ้าพร้อมแล้วผมเชิญคุณเบิร์ตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เบิร์ตคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งยำมะม่วง
เรื่องที่สองสิเรียมพักดีดำรงฤทธิ์

เรื่องที่ห้าโดราเอมอน
เรื่องที่เบิร์ตจะเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่อง

เรื่องยำมะม่วงครับ

ว่าจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย

ก็อยากจะเปิดร้านน้ำปั่นก็ดี

แต่นี่ถ้าเป็นยำมะม่วงเนี่ยคุณ
แล้วคุณไปเอาสูตรมาจากไหนครับ
ก็เป็นสูตรดั้งเดิมจากแม่ครับ

นั่นแน่ แม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์

แล้วก็กุ้งแห้งพริกป่นน้ำตาลปี๊

มะม่วงนี่เราซอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
ต้องการผู้ช่วยไหมเบิร์ต ใครดี อ่าเชิญแม่อีทมาเป็นผู้ช่วยครับ ต้องการครับ แม่ครับ แม่ครับ

จำนวนสิบสี่จาน

เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เราก็ต้องเจอคุณผู้ชม

เดี๋ยวเบิร์ด

อีก
โอ้โฮ
ไม่เคยยำมะม่วงเละอย่างนี้
ก็คือใส่เครื่องจนครบหมดทุกจานเนาะ

ถ้าเผื่อว่าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจข้อนี้สำเร็จ
เอาละครับขอบคุณคุณแม่มากผู้ช่วยครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ

ผมทำยำมะม่วงมาตั้งแต่อยู่มัธยมครับ
ก็ทำมาตลอดก็ช่วยแม่ขายตอนเลิกเรียน
เวลาลูกค้าเยอะๆเบิร์ตก็ใช้เวลาทำประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
ถ้าเกิดว่าภารกิจนี้ผ่านถือว่าข้อนี้ได้ไปแล้วหนึ่งข้อ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกให้แม่ครับ ใช่ครับผม แม่อีท
แล้วเบิร์ตจะเลือกเรื่องไหนให้แม่อีทขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
วางให้ดีนะว่าจะโดนใจแม่หรือเปล่านะครับ
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องสิเรียมพักดีดำรงฤทธิ์

ผมขอเลือกเป็นเรื่องบ้านของเราครับผม

ทำไมคุณไม่เลือกโดราเอมอนให้กับแม่อีท

แต่ผมว่าแม่น่าจะเข้าใจ ภายใน บ้านดีสุด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณว่าแม่คุณดูเหมือนโดเรมอน

เพราะว่าแม่น่าจะรู้เรื่องภายในบ้านดีที่สุดครับ

แม่อีทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าบ้านหลังนี้อยู่มานานหรือยังครับแม่
ก็ตั้งแต่ปี สี่สิบแปด ค่ะ

คือตอนแรกเช่าน้าสาวอยู่
เสร็จแล้วพอมาลูกสาวเสีย

เราก็เอาเงินตัวนั้นมาขอซื้อต่อ
แต่เราไม่ได้ซื้อที่เราซื้อแต่บ้าน
ตอนนี้แม่ก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าที่เดือนละ
บ้านหลังเนี้ยผมเห็นว่าทีมงานไปเนี่ยนะครับ
เขาไปเห็นตู้อยู่หลังหนึ่ง
ตู้นี้อยู่ในห้องแม่เหรอครับ

คำถามคงไม่ได้ไปไหนหรอกแม่

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ด้านล่างของตู้มีเด็กยืนถือป้ายทั้งหมดกี่คน
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดคน
ตัวเลือกที่สองแปดคน

และตัวเลือกที่สี่สิบคนครับ
ตู้ใบนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ

แต่ว่าแม่ก็ไม่เคยนับว่ามีเด็กกี่คน
ถ้าพร้อมแล้วแม่อีทเลือกตอบ

ข้อที่หนึ่งค่ะ เจ็ดคน
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดคนครับ

ต่อไปครับ เลือกให้ น้องดาค่ะ น้องดา

เอาล่ะถ้าอย่างนั้น

ต่อไปครับ น้องดา
พร้อมที่จะเล่นเกม
มากเลยอะแบบกระตือรือล้นมากเลยนะ

คะ บ่อยค่ะ โดเรมอน

รักไหม น่ารักค่ะ บางทีขี้บ่น แล้วคุณ

หยัง หยังบ่น

ว่าไง แมวหนูชอบอุ้มเล่นเลยขน
มันเยอะเข้าจมูกจัง โอ้หนูชอบอุ้ม
แมวมาเล่นเอาละลูกคำ

สมาธิดีนะดาต้องตอบคำ
ถามนะลูกนะคำถามสำหรับ

คือ ผู้ที่ส่ง

ตัวเลือกที่หนึ่งเหรนของโน
ตะ ตัวเลือกที่สอง

ตัวเลือกที่สามลูกของโน
ตะ ตัวเลือกที่สี่โนบิ
ตะตอนแก่ ของวิเศษ

ได้ค่ะ หนูเคยดูโดราเอมอน

จะสอบตก หนูขอตอบข้อ

ตัวเลือกที่สามลูกของโน
ตะครับ น้องดาน้องดา

ปิอะลูก ชอบกิน ชอบกิน

ต่อไปครับ คุณ
ทวดสุนีนะครับมีศักดิ์เป็นยายของ
เบิร์ตนะครับ ผมขออนุ ใช่

ได้ แหม คุณพี่ครับคุณ

คุณพี่สุนี

สิบห้าปีละ ปกติใครทำกับ

ส่วนมากก็อีททำ
แล้วคุณยายล่ะครับ นอนกิน
มีความสุขกว่าเยอะเลยนอนกิน
บ้างนั่งกินบ้าง คุณ

ครับ เขาทำดีกว่า ยาย

ตำรวจ แม่อีทชอบทำอะไร
ทานแม่ จริง ตำน้ำพริกกะปิ

ก็ทำที อะถ้าอย่างนั้น

สเปรี้ยวหวานเค็ม อยากจะเห็นจังเลย

นะครับนี่ หอมมาก
ขอบอกเลยมีด้วยกันสี่ถ้วยครับคุณยาย
คุณยายจ๋าเดี๋ยวคุณยายเนี่ยจะต้องชิมเดี๋ยวผมจะพาไปป้อน
ยายสังเกตรสชาติของน้ำพริกกะปิให้ดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำพริกกะปิฝีมือแม่อีทคือถ้วยใด
ตัวเลือกที่หนึ่งถ้วยที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่
รสชาติน้ำพริกเขามีสามรสอร่อย

นี่คือถ้วยที่หนึ่งนะครับ

กินกันนิดเลย

ถ้วยไหนเอ่ยที่เป็นฝีมือของ
อีทลูกสาวของคุณยายนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณยายสุนีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สองครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคุณยายนะ

ครอบครัวของน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานคร
จะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้สี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจ
เพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
จะมีโบนัสอยู่ในตู้เท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โปรดติดตามตอนต่อไป